สืบเนื่องจากกรณีของคุณตะนารากร หรือว่าพี่ตะนารากร

โดยพื้นเพของพี่ตาร์ทเป็นคนที่รักสุนัขหรือว่าน้องหมามากอยู่แล้ว
ดังนั้นนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนไม่หวังดี
อาศัยความรักความเอ็นดูต่อสัตว์มาหลอกลวงแล้วก็ตุ๋นเงินไป
ความคืบหน้าล่าสุดครับคุณผู้ชมนอกจากทางคดีแล้วนะครับ
มีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยเพราะว่า
ก่อนหน้านี้ก็มีบรรดาคนมีชื่อเสียงในวงการ
หลายต่อหลายคนด้วยกันที่ตกเป็นเหยื่อผู้ไม่หวังดี
หนึ่งในนั้นคือคุณเก๋ชนระดาเมฆราตรีเคยเจอเหมือนกันนะครับ
ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าต้องระมัดระวัง
ในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้เข้าถึงกันได้ง่ายทุกคน
ต้องมีข้อสังเกตต้องระมัดระวังตัว

เบื้องต้นเนี่ยคุณเก๋บอกว่าวิธีการแรกเลยนะครับ
เมื่อมีคนติดต่อมาเราเป็นคนรักสัตว์เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์
หลายคนเห็นจุดอ่อนจากเราตรงนี้
เพราะว่าเราอัพรูปอัพข้อมูลต่างๆแล้ว
ด้วยความรักความเมตตาความเอ็นดูอาจจะอาศัยช่องตรงนี้แหละครับ

อย่างแรกคือตรวจสอบประวัติของเพจนั้นๆ
ตรวจสอบประวัติของบุคคลที่รับบริจาคเงินว่าเชื่อถือได้หรือเปล่า

เพจนี้เปิดมานานหรือยังให้ความช่วยเหลือจริงหรือเปล่า
ถัดไปข้อที่สองครับดูอะไรกันต่อ
อันที่สองนี่คือดูเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย
แจกแจงไหม เมื่อได้รับบริจาคเงินไปแล้ว
รวบรวมเงินได้สมมุติว่าเป็น หนึ่งหมื่น บาท
บาทเนี่ยทำอะไรบ้างจ่ายไปเท่าไหร่
หรือมีรายรับจากใครบ้างคือโปร่งใสเปิดเผยได้
ตรวจสอบได้ขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่เปิดเผย
ในหน้าเพจเลยเราถามแล้วมีหลักฐานมีรายละเอียดเพิ่มเติม
หรือเปล่านี่คือสิ่งที่จะตรวจสอบได้อันดับที่สอง
ถัดไปครับไปดูกันต่อในข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ
ก็คือมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับ
อาการของสัตว์ชนิดนั้นๆน้องหมาน้องแมวที่บอกว่าป่วยเป็น
โรคร้ายต้องรีบรักษาต้องรีบฉีดยาฉีดวัคซีนหลังจากผ่าน
ไปแล้วมีความคืบหน้าไหมหมาตัวเดียวกันเนี่ยอาการเป็น
ยังไงดีขึ้นหรือแย่ลงหรืออย่างไรต้องมีอาการรายงานอย่าง
ต่อเนื่องด้วย เพื่อจะได้สบายใจได้ว่าเงินที่เราบริจาคไป
ถึงน้องหมาจริงๆ ถัดไปครับไปดูกันต่อ ข้อที่สี่นะครับนั่นก็
คือจะต้องหมั่นสอบถามอาการของสัตว์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ว่าเป็นยังไง เมื่อสักครู่นี้เนี่ยข้อที่ สาม คือทางเพจหรือแม้แต่
บุคคลนั้นอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่า ส่วนข้อที่ สี่ นี้วิธีการอีก
อย่างหนึ่งคือโทรไปตรงๆเลยครับโทรไปที่สถานพยาบาลที่รักษา
อาการสัตว์ชนิดนั้นๆ สัตว์ประเภทนั้นๆ คุณหมอครับ คุณหมอครับ
เป็นยังไงบ้างน้องหมาตัวนี้ซึ่งเข้ารับการรักษาเมื่อประมาณ
วันนั้นมีอาการเป็นยังไงบ้างสอบถามไปเลยเพราะว่าเราจะอ้าง
แหล่งข้อมูลที่มารับบริจาคเงินจากเรา ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชม
ข้อที่ห้านะครับก็ต้องคอยสังเกตดูครับความผิดปกติของเพจ
ของบุคคลนั้นๆ ถามว่าสังเกตยังไงเพิ่มเติมไปอีกครับ ลองคุย
ดูลองถามคำถามดูซิว่าเขาบ่ายเบี่ยงในการตอบคำถามไหมมี
อะไรปกปิดเราหรือเปล่า นี่คือวิธีการในการสังเกตเบื้องต้น
ครับที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามพร้อมๆกัน คุณ
เก๋ชลดายังฝากบอกอีกด้วยนะครับว่าการกระทำแบบนี้นอกจากจะ
เป็นการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์เรื่องของการนำเข้าข้อมูล
อันเป็นเท็จ ความผิดแบบฉ้อโกงแล้ว สิ่งสำคัญครับนั่นคือผิด
จริยธรรม ผิดศีลธรรม เป็นการเบียดเบียน คืออาศัยหากินกับ
สิ่งมีชีวิตสี่ขาหากินกับน้องหมาน้องแมวซึ่งตรงจุดนี้เอง
นะครับใครก็ตามที่ไม่หวังดีที่คิดจะทำแบบนี้อีกก็ขอเถอะ
ครับอย่าทำแบบนี้อีกเลย นั่นก็คือเรื่องราวที่วันนี้เรารวบรวม
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมๆกันนะครับ